ผ่านไปแล้วมากกว่า หนึ่งร้อย วันค่ะสำหรับการจากไปของพระเอกโอวรุฒวรธรรมนะคะ
วันนี้เองจะมีพิธีชาปนกิจนะคะสำหรับศพของคุณโอวรุฒวรธรรมที่วัดลัทธิขัน
ขออภัยนะคะลัทธิวันพระนอนขอนตาลในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
บรรยากาศล่าสุดช่วงนี้นะคะที่วัดลัทธิวัน พระนอนขอนตา
อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นสถานที่ที่ครอบครัวนำร่าง
ไร้วิญญาณของอดีตนักแสดงหนุ่มมาตั้งไว้เพื่อให้แฟนคลับได้เดินทางมา
เคารพศพเป็นครั้งสุดท้ายเช้าเมื่อวานนี้ค่ะทางครอบครัวได้เปลี่ยนดอกไม้หน้ากรอบรูป
และดอกไม้ประดับรอบลงศพของคุณโอวรุฒทั้งหมดใหม่เลยนะคะ
โดยยังคงเน้นดอกไม้สด สีขาวและสีเขียว ซึ่งเป็นสีที่คุณโอวรุฒชอบ
พร้อมทั้งเปลี่ยนรูปหน้าโลงศพใหม่ด้วยค่ะนางอรพินวรธรรมแม่ของคุณโอวรุฒนะคะ
บอกว่าหลังจากที่ พิธีเผาศพเสร็จแล้ววันนี้
วันรุ่งขึ้นก็คือพรุ่งนี้จะเก็บอัฐิไปลอยอังคารที่ทะเลสาบดอยเต่า
จังหวัดเชียงใหม่และแม้ว่าลูกชายจะเสียชีวิตไปแล้วหลายเดือนนะคะ
ประมาณสามเดือนแล้วแต่ยังคงคิดถึงอยู่เสมอและร้องไห้ทุกวันค่ะ
ที่ผ่านมาเคยฝันเห็นคุณโอด้วยนะคะหนึ่งครั้ง
บอกว่ามาพร้อมกับพี่ชายของคุณโอซึ่งเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้หลายปีแล้ว
มาหาที่บ้านหน้าตาสดใสดีในความฝันนะคะ
บอกว่ามีความสุขดี หัวเราะร่าเริง เพียงแต่ว่าเมื่อมาหาแล้วต้องปีนรั้วเข้าบ้านค่ะ
ขณะที่คนใกล้ชิดคนหนึ่งเคยฝันถึงคุณโอเหมือนกันนะคะ
บอกว่า คุณโอเนี่ยดูมีความสุขดีและอยากให้คุณแม่มีความสุขด้วยคุณโอมาบอกแบบนี้นะคะ
พี่ชายสุดที่รักของคุณโอนะคะเป็นพี่ชายในวงการค่ะ
คุณนีโนเมธานี โพสต์ไอจีเป็นเรื่องของกำหนดการ
เขียนข้อความเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมส่งน้องชายสุดที่รักเป็นครั้งสุดท้าย
พร้อมขอบคุณสำหรับน้ำใจแฟนๆทุกๆคนที่มีต่อคุณโอวรุฒด้วยนะคะ
นอกจากนี้คุณนีโน่โพสต์ภาพของคุณโอวรุฒตอนที่ยังเป็นพระเอก โอ้โห
นี่ไงพระเอกหน้าหวานหน้าหล่อไง โอ้โหต้องยกให้เขาเลย สมัยนั้นนี่
สาวๆกรี๊ดกันมาก ใช่ ใช่ค่ะ โดยเฉพาะตอนที่รับบทโกโบริ อ้อ
สุดสุดไปเลย อันนี้สุดยอดไปเลย ใช่ค่ะกำหนดการในวันนี้นะคะ
จะมีการทำบุญก่อนนะคะก็คือการถวายเพลในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานี้นะคะ
หลังจากนั้นจะเคลื่อนศพไปประชุมเพลิงในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาบ่ายสามนะคะ
สำหรับแฟนๆนะคะไปได้นะคะที่วัดลัทธิวันพระนอนขอนตาลในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อืม เป็นพระเอกของคนไทยนะคะก็ จะอยู่ในใจของคนไทยตลอด ไปด้วยอืม ใช่ครับ
เดี๋ยวบรรยากาศวันนี้คงจะมีให้ติดตามกันในช่วงของ Express News ตลอดทั้งวันด้วยเหมือนกัน ค่ะ